แต่ว่ามีสีสันอื่นอีกมากมายนะครับ
ในการลงพื้นที่ของนายยกรัฐมนตรีที่อุทัยธานีในครั้งนี้
เราไปติดตามจากผู้สื่อข่าวสายการเมืองของเรา

คนนี้นะเขาสนิทกับท่านนายก

นิทเพราะว่าทำงานด้วยกันทุกวันนะฮะ
ดังนั้นไปดูสีสันที่คุณตายสิริวัลเขาเอามาฝากกันนะครับ

รวมถึงสารพัดปัญหาถาโถมที่ผู้นำประเทศ

เอ่ยปากอยู่ตลอดเวลาว่าปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน

การลงพื้นที่เดือนละหนึ่งครั้ง
เพื่อติดตามความก้าวหน้านโยบายที่เคยได้สั่งไป
รวมถึงเพื่อรับฟังปัญหาจากประชาชนโดยตรง
รอบนี้พลเอกประยุทธ์จึงล็อกพิกัดไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร
มาเยือนเมืองชนกจักรีจังหวัดอุทัยธานี
ก็เป็นปกติของลุงตู่เขาแหละค่ะ
ที่เวลาไปไหนต่อไหนสาวน้อยสาวใหญ่
เขาก็จะกรี๊ดกราดส่งเสียงให้กำลังใจให้พลเอกประยุทธ์ตลอดเวลา
ตั้งแต่ก้าวเท้าลงจากรถ
อีกทั้งทริปออกต่างจังหวัดครั้งนี้
ดูเหมือนลุงตู่เขาจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
แถมหลังจบมอบเอกสารที่ดินทำกินให้ประชาชน
ลุงตู่เขาก็แท็กทีมพี่ใหญ่เพื่อนซี
เดินขึ้นเวทีโชว์ลูกคอร้องเพลงแบบนี้
เรียกได้ว่าชื่นมื้นกันไปทั้งงาน
ของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแล
มทอง รวมพี่รวมน้องด้วยกัน
โบราณสถา
ส่งน้ำประเทือง
ตเมืองไทย ขจรไปทั่วแดนไกล
จากนั้นก็ถึงช่วงเวลาสำคัญของพ่อค้าแม่ค้า
ที่นำเอาสินค้าโอท็อปของแต่ละชุมชนมาพรีเซนต์ให้พลเอกประยุทธ์ได้ชมและชิม
แต่เพราะเป็นถึงผู้นำประเทศที่นานๆชาวบ้านชาวช่อง
เขาจะมีโอกาสได้สัมผัสกับตัวจริงเสียงจริง
ก็ไม่พลาดที่จะชักภาพกันคนละแชะสองแชะ
เอาไว้เป็นที่ละลึก
บ้างก็ขอหอมขอกอดลุงเพื่อเป็นกำลังใจ
แต่ที่ดูลุงตู่ท่านจะสนใจเป็นพิเศษ
เห็นจะเป็นบูธขายมีดขายดาบบูธนี้
หลังจากฟังพ่อค้าสาธยาอยู่ไม่นาน
ถึงอนุภาพมีดพกที่วางโชว์อยู่ในตู้
จนท้ายที่สุดก็อดใจไม่ได้
ควักเงินอุดหนุนไปสามเล่ม
แม้ได้อาวุธลับส่วนตัวพกกลับไปเมืองกรุงแบบนี้
ลุงเขาคงจะสบายใจไปอีกนิดนึง
เออว่าแต่เวลาอารมณ์หงุดหงิดเนี่ย
อย่ามาเคลี้ยงใส่นักข่าวก็แล้วกันนะคะท่านนายกค่ะ

ใช่มีกำกับเองแล้วก็มีการบอกด้วยนะ
บอกว่าชวนข้าราชการมาร้องเพลงไง
ใครไม่ขึ้นมาอย่าให้เห็นชื่อปรากฏช่วงเดือนเนี่ย

ให้สถานที่นั้นมีต้นศักดิ์ของท่านนายก

ห้ามให้ต้นไม้ของผมตายนะ
ตอนนี้เชื่อว่าใส่ปุ๋ยพวนดินกันใหญ่เลยนะ

ก็เป็นสีสันของนายยกรัฐมนตรีนะครับ
ทีมข่าวการเมืองของเราเก็บตกมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ